ประเพณีนะคะก็คืองานบวชนะคะทุกครั้งที่มีงานบวชก็ต้องมีการโปรยทาน
เรานำเสนอกันไปหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ว่าตลอดข่าวทั้งทีเนี่ยธรรมดาไม่ได้
แล้วก็เดินรวบรวมการโปรยทานแบบอลังการมาให้ดูค่ะ
เคยเห็นกันไหมล่ะครับว่าเวลามีงานบวชที่ไร เอ๊ะ มักจะมีเหรียญโปรยทานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมสำคัญของพิธี
เห็นทีไรก็อดตื่นตาตื่นใจวิ่งไปแย่งเก็บไม่ได้ทุกที
ซึ่งการโปรยทานก็เปรียบเสมือนอุบายความคิดสอนให้ละ หรือเพื่อสละทรัพย์สินและให้ทานแก่คนอื่นนั่นเองแหละครับ
วันนี้ตลอดข่าวก็เลยจะหยิบการโปรยทานในแต่ละรูปแบบมาฝากกัน แต่มาทั้งทีต้องไม่ธรรมดา ต้องเป็นงานอลังการ
โปรยทานงานนี้รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท
ฟังไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ชมเพราะพิธีอุปสมบทสองพี่น้องบ้านน้ำพุตำบล
ด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เริ่มความอลังการตั้งแต่ขบวนแห่โอ้ยดูสิครับ มีการนำสิงโตและการเชิดมังกรทองนำหน้าพ่อนาคแห่รอบอุโบสถแบบนี้
ดูสิครับและก่อนเข้าอุโบสถเนี่ยก็ได้มีการโปรยทานเงินสด เจ็ดแสน ทองคำสามสิบบาทแหวนทองคำห้าสิบวงโอ้โห นี่รวมแล้วกว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะรวมผู้เข้างานกว่า หนึ่งพัน คนแย่งธนบัตรทองคำการโปรยทานของพ่อนาคทั้งสองคนอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียว
งานนี้แหมได้บุญได้ปังแถมได้ตังกันเพียบเลยนะครับ สาธุ
โปรยทานงานนี้ก็อลังการไม่แพ้กันครับ ด้วยลอตเตอรี่กว่า สองร้อย ใบ
ก็งานบวชลูกชายมาเอาลอตเตอรี่มาหวานทานครับ
ลอตเตอรี่ราคาขึ้นขึ้นลงลงก็อยากให้ชาวบ้านมีโชคนะครับ
เห็นบรรยากาศแบบนี้โอ้โหน่าสนุกสนานกันจริงเลยนะครับ
งานนี้เนี่ยเป็นงานบวชที่จัดขึ้นที่วัดศรีพิรมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
งานนี้เป็นมิติใหม่ของการโปรยทานซะจริงๆ โดยการนำลอตเตอรี่กว่า สองร้อย ใบ
ใส่ไว้ในลูกบอลพลาสติกปนกับเหรียญโปรยทานแบบนี้ด้วย
ชาวบ้านแต่ละคนไม่รอช้า รอรับโชคการโปรยทานครั้งนี้แบบไม่มีใครยอมใครเลย
ใครได้ไปเนี่ยนอกจากได้บุญแถมยังได้ลุ้นด้วยนะครับ
นี่ถือเป็นมิติใหม่ของวงการบวชซะจริงเลยนะ
แต่งานนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับว่าใครจะดวงดีถูกรางวัลกันบ้าง
ไปต่อกับการโปรยทานที่อลังการไม่แพ้ใครครับ
แจกทั้งข้าวสารทั้งเงินสดกว่า สามแสนบาท
เต้นหน้าขบวนแห่นาคกันสนุกสนานขนาดนี้
บอกเลยว่างานนี้คืองานบวชที่สุดปังสุดอลังการอย่างมาก
ครับ งานนี้เนี่ยจัดขึ้นที่วัดใหม่สุประดิษฐาราม
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมและที่สำคัญเริ่มอลังการตั้งแต่เปิด
ขบวนแห่แล้วล่ะครับเพราะงานนี้นาคมาพร้อมกับเสียงแตรวงคณะ
ใหญ่เสียงดังกระหึ่มและนั่งช้างเชือกใหญ่มาแบบนี้
งานนี้พ่อแม่ของนาคเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มหมู
และเขียงหมูในจังหวัดนครปฐมเขาก็ได้ทำเซอร์ไพรส์การโปรยทาน
หรือว่าแจกทานด้วยข้าวสารหอมมะลิชนิดถุงถุงละห้ากิโลกรัมกว่า สองพัน
ถุงเลยแหละและยังมีห่อทำเป็นแบบขนมลูกอม
ซึ่งภายในก็มีบรรจุทั้งธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย
ไปจนถึง หนึ่งพัน บาทเลย
รวมทานครั้งนี้เป็นเงินกว่า สามแสน บาทที่แจกให้กับผู้มาร่วมงานทุกคน
ส่วนใครจะได้มากหรือน้อยเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงไปแหละครับ
แต่ที่แน่ๆ อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มทรัพย์ไปตามๆกันเลยแหละครับ
ไม่ได้ไปรับโปรยทานแต่ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ